ไม่ได้จะมีพฤติกรรมมือบอลแต่อย่างใด
อยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวก็เลยเขียนชื่อนามสกุล
กิโลของการท่องเที่ยวมันมันไม่ใช่ มันไม่
ใช่ไงก็เลยงานเข้าค่ะคุณผู้ชมไปติดตามข่าวนี้เลย
มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าไม่ใช่อีเวนต์นะจ๊ะ
โอ้โหต้องบอกว่างานเข้าจังค่ะ
ฮัทจิรวิทย์ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีดราม่าสนั่นโลกออนไลน์เลยล่ะ
ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
มันเหมาะสมตรงไหนล่ะคุณผู้ชมไปเขียนชื่อนามสกุลพร้อมอินสตราแกรม

มาเยือนแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่บนหลักเขตแดนบนจุดชมวิวภูชีดาว
ก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายในช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
เพื่อขอโทษหน่วยงานแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ที่นู่นเขามีการทาสีใหม่นะฮะ
ปิดทับรอยขีดขวนต่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
ให้เขตแดนนั้นกลับมาดูสดใสสะอาดตาเหมือนเดิม
โดยคุณฮัทเองนะคะแสดงความเสียใจต่อการกระทำดังกล่าวค่ะ
แล้วก็ให้เหตุผลว่าก็เห็นว่ามีคนเขียนข้อความอยู่ก่อน

เออ ต้องต้องคิดนะตรงนี้พูดพูดแบบนี้โอเค
เขาบอกว่าทำไปไม่ทันคิดว่าจะก่อให้เกิดผลเสียหายตามมา
อีกทั้งยังรับด้วยว่าลงมือเขียนด้วยตัวเอง
ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือว่าใครขอร้องให้ทำทั้งสิ้น

ซึ่งเขาก็มีเจตนาเพียงแค่อยากช่วยโปรโมท

ส่วนกรณีข่มขู่เพจท่องเที่ยวชื่อดัง
ชี้แจงว่าได้ทำความเข้าใจ

รวมทั้งขอโทษที่ใช้ถ้อยคำหยาบคาย
ตอนนั้นผมก็เห็นว่ามีคนเขียนอยู่แล้วด้วย
นะครับแล้วเราก็ไม่รู้นะครับ
คิดก็มีความคิดไม่ถึงว่า
จะทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะครับ
ซึ่งผมก็ปรารถนาดีนะครับ
ที่อยากจะให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ
อันนั้นหมายถึงตอนที่เขาช่วยให้ผมโปรโมทสถานที่นี้

ซึ่งอันนี้ผมก็ยอมรับผิดแต่เป็นผู้เดียว

คืน สี่สิบเก้า นาทีที่ผ่านมาของวันนี้
เพราะงั้นผมได้มีการคุยกับเจ้าของกระทู้แล้ว
แล้วก็มีการได้ขอโทษเขาไปแล้ว
แล้วก็มีความเข้าใจตรงกันแล้วนะครับในเรื่องนี้
อันนั้นก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับของฮัทนะครับ

เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีครับ
อันนี้ก็ผิดอีกครับ
ต้องกลับขอโทษอีกครั้งหนึ่งจริงนะครับ
ขอโทษทุกคนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวจะเดินทางไปที่เชียงรายไปที่ภูชีดาวนะครับ
เพื่อที่จะขึ้นไปเอาสีไปลบด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็ไปขอโทษคนในพื้นที่ขอโทษในอำเภอขอโทษผู้ใหญ่บ้าน
ขอโทษทุกคนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะก็คือให้สัมภาษณ์กำลังจะเดินทางไปภูชีดาวเลย

ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคุณผู้ชมว่า

คนอื่นก็ตามที่เป็นคนธรรมดาหรือว่าไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนมีชื่อเสียง
เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ควรทำอย่างที่บอกไปว่าเห็นคนอื่นเขียนก่อนแล้วไปเขียนซ้ำ

ค่ะคือมันเป็นประเด็นข่าวตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่า
คนมือบอลชอบไปเขียนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างที่พอเห็นแล้วมันเสียดาย
จุดท่องเที่ยวสวยงามมีคนไปเขียนแบบนี้
เป็นกระแสข่าวมาสักระยะหนึ่งสุดท้ายไปมามาเจอชื่อคนดังไง
คนก็เลยโอ้โหแล้วเขาเขียนละเอียดมากไง

ตาแกรมเขาเขียนหมดเลย ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี
ที่คุณเขียนที่อยู่ทุกอย่างจะได้เป็นตัวอย่างไงพี่มิ้ว
จะได้ตามถูกตัวแล้วก็จะได้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นตัวอย่างของสังคมว่า
แบบนี้ไม่ถูกไม่ต้องนะคะสังคมไม่ได้ว่าหลับหูหลับตาเชียร์ว่า
คนนี้คุณเป็นคนดังแล้วจะไม่เป็นอะไร
แล้วก่อนหน้านี้เขาอ้างว่าผู้ใหญ่ในพื้นที่อนุญาตให้เขียน
เขียนไปเลยจะได้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว

โอ้โหแบบนี้ผู้ใหญ่ก็เดือดร้อนกันด้วยนะสะดุ้งกันเป็นแถวเลย
ผู้ใหญ่คนไหนล่ะ ใช่กลายเป็นนามสกุลไปแล้ว
ฮัทฮัทไหน อ่า ฮัทภูชีดาว เอาล่ะ
ถ้าใครจะโปรโมทการท่องเที่ยวดิฉันคิดว่าถ่ายรูปสวยของตัวเอง
ว่าถ่ายรูปสถานที่ท่องเที่ยวลงในสื่อโซเชียลของคุณ